หลายเส้นทางที่มุ่งหน้าเข้าสู่กรุงเทพมหานคร
ทั้งสายเหนือสายอีสานนั้นก็มีการจราจรคับข้าง
มีปริมาณรถสะสมหนาแน่นนะคะ
เนื่องจากว่าปีนี้มีผู้ที่ใช้รถใช้ถนนมากขึ้น
เนื่องจากว่าต้องการความสะดวกในการเดินทางด้วยนะคะ
แต่ว่าภาพรวมในการเดินทางนั้นค่อนข้างจะคล่องตัวกว่าปีที่ผ่านมา
เนื่องจากมีการวางมาตรการที่ดีค่ะ
ติดตามเรื่องนี้จากรายงานของคุณพลอยสจีฤทธิสินผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีค่ะ
ภาพมุมสูงจากบริเวณถนนเส้นมอเตอร์เวย์ตะวันออก
หน้าด่านเก็บค่าผ่านทางธัญบุรี
แสดงให้เห็นถึงสภาพการจราจรสะสมติดขัด
จากการเดินทางกลับเข้าสู่กรุงเทพมหานคร
หลังสิ้นสุดวันหยุดยาวในช่วงเทศกาลวันสงกราน
ซึ่งตำรวจทางหลวงได้บันทึกภาพไว้ได้
เพื่อนำไปประกอบในการบริหารจัดการจราจร
ภายในศูนย์สั่งการจราจรกรมทางหลวงหรือห้องวอนรูม
ขณะที่กล้องวงจรปิดของตำรวจทางหลวงได้แสดงปริมาณรถ
ที่กำลังมุ่งหน้าสู่กรุงเทพมหานครจากทั่วประเทศ
ถนนสายหลักมีสภาพการจราจรติดขัด
แต่ยังคงเคลื่อนตัวไปได้อย่างต่อเนื่อง
จากจุดนี้ตำรวจทางหลวงสามารถสั่งการปิดหรือเปิดช่องทางพิเศษ
เพื่อระบายปริมาณรถติดสะสมในจุดต่างได้
พลตำรวจตีสมชายเกาสำราญผู้บังคับการตำรวจทางหลวงกล่าวว่า
ในปีนี้สภาพการจราจรได้มีความคล่องตัวเพิ่มมากขึ้นจากปีที่แล้ว
เนื่องจากทางหลวงได้มีการเตรียมมาตรการในการรองรับไว้เป็นอย่างดี
โดยคาดว่าในวันพรุ่งนี้น่าจะมีรถมุ่งหน้าเข้าสู่กรุงเทพมหานครเป็นจำนวนมาก
คาดการณ์ว่าในวันพรุ่งนี้ในช่วงเช้า
คิดว่าตั้งแต่หกนาฬิกาเป็นต้นหกโมงเช้าเป็นต้นมาเนี่ย

เพราะว่ารถที่ออกไปเป็นล้านคัน

เพราะฉะนั้นการเฉลี่ยเข้ามาจะตกวันที่ แปดแสนถึงหนึ่งล้านคันในทุกปริมณฑล
ก็คิดว่าในวันพรุ่งนี้เองน่าจะมีรถที่เข้ามาเป็นจำนวนมาก
เพราะฉะนั้นตรงนี้เองวันนี้เราได้ไปสำรวจแล้วก็สั่งการให้เจ้าที่ของเราในทุกจุดทุกที่ที่เป็นจุดเฝ้าระวัง
รวมทั้งได้ให้ดำเนินการตรวจสอบจุดต่างๆที่อาจเป็นปัญหาการจราจรขึ้นใหม่
เพื่อจะได้เข้าแก้ไขให้ทันต่อสภาพการจราจรที่อาจจะเกิดขึ้น
ตำรวจทางหลวงจึงได้วางกำลังตามจุดต่างอย่างต่อเนื่องทั้ง สี่สิบเจ็ด จุด
ที่เป็นจุดที่เสี่ยงอันตรายเพื่ออำนวยความสะดวกให้แก่ประชาชนที่เดินทางตลอดทั้งคืน
แต่อุบัติเหตุก็ไม่ได้เกิดขึ้นจากสภาพจราจรเท่านั้น
สภาพร่างกายของผู้ขับขี่ก็มีส่วนสำคัญเช่นเดียวกัน
มีอยู่สองส่วนนะครับการเตรียมตัวของผู้ขับขี่เองนะครับ
ก็คงจะต้องตรวจสอบสภาพของยานพานะให้มีความพร้อมในการเดินทางนะครับ
ตัวผู้ขับขี่เองต้องได้รับการพักผ่อนที่เพียงพอนะครับ
สำหรับสำคัญที่สุดคือระหว่างเดินทางต้องเคารพกฎจราจรด้วยกันนะครับ
โปรดปฏิบัติตามกฎจราจรที่เจ้าที่ได้ดำเนินการไว้
เช่นการวางกลวยยางการวาง barrier นะครับ
ต้องที่วางไว้ก็กรุณาปฏิบัติตามนั้น
เพราะอย่างนั้นก็จะทำให้เป็นการกีดขวางการจราจรแล้ว
ตลอดช่วงเทศกาลสงกรานต์ตำรวจทางหลวงที่ปฏิบัติหน้าที่ในศูนย์สั่งการ
จะต้องเฝ้าสังเกตและตรวจสอบจุดที่มีรถติดสะสม
โดยใช้กล้องวงจรปิดที่เปรียบเสมือนตาสับปะรด
และอีกหนึ่งอุปกรณ์สำคัญนั่นก็คือวิทยุออนไลน์
ที่สามารถสื่อสารกับตำรวจในพื้นที่ทั่วประเทศ
เพื่อรับรายงานสถานการณ์การจราจร
และอุบัติเหตุต่างๆที่จะเกิดขึ้นตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
พลอยสจิริฐิสินข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน